ท้าสายตาหน้าเซเว่น
ทำอะไรคะ ท้าสายตาจริงท้าทุกสายตาเลยนะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะมันจะไม่เป็นข่าวหรอก
ถ้าเกิดว่าเขามาแบบปกติแต่เขายืนแบบเปลือยกายล่อนจ้อน
สไลด์หนอนตัวเองด้วย
ต้องเซ็นเซอร์ทั้งตัวเพราะไม่ใส่อะไรมาเลย
จะไม่อายก็ไม่ต้องปิดใช่ไหม
แต่นี่ปิดบังใบหน้าเหลือแต่ลูกตา

คนเห็นคลิปนี้เขาบอกว่าคือถ้ากล้าทำแบบนี้ก็ต้องกล้าเปิดหน้าจ้ะ

แล้วคุณผู้ชมชาวบ้านไปเห็นเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ

อายุสักประมาณยี่สิบปี

ร่างก็เอวบางร่างน้อยอยู่ยังเป็นเด็กอยู่นะฮะ

ระวังสิไฟเขาขนาดนั้นนะคุณนะคะ
อยู่ที่ถนนเมืองเก่าในเขตเทศบาลอำเภอเมืองพนัสนิคมที่ชลบุรี

เขาถือโทรศัพท์ถ่ายตัวเองไปเรื่อยประมาณประหนึ่งเหมือนตัวเองทำคอนเทนต์
คนเห็นก็ปุ๊บบางคนวิ่งหนีบางคนถ่ายคลิป
แล้วพอมีคนมาถ่ายคลิปเจ้าตัววิ่งออกไป
ก็คือไม่ได้วิ่งหรอกเดินออกไปฝ่าความมืดไปในตลาดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณช่วงเที่ยงคืนของ ยี่สิบสี่ ตุลาคมคุณผู้ชม
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตรงบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ

แหล่งชุมชนนะคะผู้คนเนี่ยเขาออกตลาดตลอดเวลาเนอะ
แล้วร้านสะดวกซื้อคนก็มากันตลอด
พ่อค้าขายลูกชิ้นท่านหนึ่งคุณพี่สันติอายุสามสิบปีบอกว่า

ผู้ชายคนนี้เป็นวัยรุ่นยืนอยู่ตรงนั้น
แล้วก็เอามือข้างเหนือมือซ้ายช่วยตัวเองด้วยนะ
ส่วนมือขวาเขาทำอะไรเหรอเขาก็ถ่ายคลิปตัวเขาเองนั่นแหละ
โดยไม่ได้สนใจคนที่ผ่านไปผ่านมา

ก็ไม่รู้นะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นใครเพราะปิดบังใบหน้าค่ะ
วัยรุ่นประมาณอายุประมาณยี่สิบกว่าครับ
มายืนไอ้เนี่ยครับช่วยเหลือตัวเองครับทำอนาจารย์นะครับอยู่

ไปในตลาดนะครับ แล้วเด็ก

บอกว่าวัยรุ่นคนนี้น่าจะไม่ได้มาทำตรงนี้ครั้งแรก
เพราะมีคนจำรูปภัณฑ์สันธารได้

ชาวบ้านบอกตำรวจช่วยหน่อยค่ะมา
สอบกล้องวงจรปิดตามตัวคนก่อเหตุมาหน่อยค่ะไม่อยากทำแบบนี้มันเป็นภัยสังคมนะคะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาโอ้สงสัยทำคอน